มาดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติด

แต่ก่อนยาไอซ์ที่เขาจับกลุ่มกันเป็นกรัม

แล้วก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นกิโลกรัม
คราวนี้เรียกว่าครึ่งตันแล้วนะคุณ
กิโลกรัมที่ตำรวจภูทรภาคห้าสามารถจับกลุ่มได้
พร้อมกับยาบ้าอีกเจ็ดแสนเมตร
ในขณะที่ผู้ต้องหาเขาอำพรางอำพลางการขนส่ง
ด้วยการนำไปเพื่อจะขนส่งผ่านบริษัทขนส่ง

ก็คือให้บริษัทขนส่งส่งให้ไม่ได้ส่งด้วยตัวเอง

แล้วก็มากล่องแบบนี้นะคุณ ยี่สิบแปด กล่อง
หน้ากล่องว่าเป็นผลไม้แช่อิ่ม

เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสืบได้พิสูจน์ได้นะฮะ

ท้ายที่สุดจับกลุ่มได้นะฮะ
พลตำรวจโทษภูมิทรัพย์ประเสริฐศักดิ

พร้อมด้วยพลตำรวจโทรณสินผู้สาระ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดภาคห้าและก็ทหารนะครับ
ร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มยาเสพติดล็อตใหญ่

พร้อมกับควบคุมตัวนายสุชาติเทียนพนาชัยอายุ ห้าสิบหก ปีชาวกะเหลี่ยง
ที่เช่าบ้านอยู่ในตำบลแม่คือ

หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มนายสุชาติได้
ขณะขนยาเสพติดใส่รถกระบะสี่ประตู

เขียนหน้ากล่องว่าผลไม้แช่อิ่ม
แล้วก็มีชื่อมีที่อยู่
มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ส่งและผู้รับเรียบร้อยแล้ว
ทำเหมือนการขนส่งสินค้าขนส่งของตามปกติ

ใช่ฮะแต่พอเจ้าหน้าที่เขาไปเปิดดูก็ตกใจแล้วครับ
เพราะว่าในกล่องก็ซุกซ่อนไอซ์จำนวน ห้าร้อย กิโลกรัมนะคุณ
ยาบ้าอีกกว่าเจ็ดแสนเมตรนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรห้าเปิดเผยว่า
เพราะว่าเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มได้จับกลุ่มคดียาเสพติดรายสำคัญ

ซึ่งรับยาเสพติดจากต้นทางคือภาคเหนือ
แล้วก็เตรียมนำออกไปต่างประเทศ

ก็เลยต้องขยายผลการจับกลุ่ม
สืบทราบว่าช่วงเย็นของวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้

จะนำยาเสพติดฝากส่งไปกับรถบรรทุกขนส่ง
สินค้าของบริษัทนิ่มซี่เสงขนส่ง

เจ้าหน้าที่ก็ไปซ่อนตัว

ปรากฏว่ามีรถกระบะเชฟโรเล็ตสี่ประตูสีเทา
ติดป้ายทะเบียนกไก่จจหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง อุตรดิตถ์

เพราะป้ายจริงเป็นทะเบียนเชียงใหม่
แล้วก็บรรทุกกล่องบรรจุพันธุ์สีน้ำตาลจำนวนมากเนี่ย
เข้ามาจอดเพื่อรอส่งมอบให้กับพนักงานบริษัทนะฮะ
จับกลุ่มเข้าตรวจสอบพบนายสุชาติเทียนชัยพนา

จากนั้นตรวจค้นก็พบเป็นยาเสพติดล็อตใหญ่ซุกซ่อนอยู่

แล้วก็ควบคุมตัวนายสุชาติไปสอบสวนต่อนะครับ
ให้การรับสาภาพว่าเคยรับจ้างส่งยาเสพติดไปจังหวัดสงขลา
ผ่านทางขนส่งเอกชนแบบนี้มาแล้วสี่ครั้ง

ก่อนถูกจับได้ร่ำรวยนะ
เพราะว่าได้รับค่าจ้างมาเยอะนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าได้เงินมาไม่ได้ใช้หรอก

ก็ถือว่าเป็นการขยายผลจับกลุ่มได้

ส่งยาจากเหนือลงใต้แล้วก็จะส่งออกต่างประเทศต่อ
บอก สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สามร้อย กิโลกรัมบ้างที่จับได้

แต่คดีนี้ทางตำรวจก็ให้ความสนใจไปที่บริษัทขนส่งด้วยนะ
บอกว่าจะได้มีการตรวจสอบบริษัทขนส่งนะครับ
และอาจจะเสนอปิดบริษัทขนส่งแห่งนี้เป็นเวลา สิบห้า วันด้วย

ขบวนการนี้มีการส่งยาเสพติดผ่านทางบริษัทขนส่ง
ซึ่งจะรู้หรือไม่รู้อย่างไรก็ตามตำรวจจะต้องสืบสวนต่อนะครับ